คุณผู้ชมค่ะพี่น้องคนในวงการบันเทิงค่ะ
ยังคงส่งกำลังใจกับครอบครัวของคุณอาถนอมสามโทนกันอยู่นะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศงานสวดพระอภิษฐรรมศพอาถนอมสามโทนค่ะ
คืนที่สองแล้วที่สาราหนึ่งวัดนวลจันทร์นะคะ
เมื่อคืนนี้ค่ะมีศิลปินดาราและก็เพื่อนจากจังหวัดแพร่ค่ะ
ซึ่งก็เป็นบ้านเกิดของอาถนอมเดินทางมาร่วมไว้อาลัยกันแน่นสาลาเลยทีเดียวค่ะ
ซึ่งทางฝั่งศิลปินดาราก็มีทั้งพี่นีโน่เมธานีปากิ๊กซูโมกิ๊กนะคะ
พร้อมด้วยครอบครัวน้องเป่าปาวลีกับคุณเอิร์ธสามีก็มาด้วยค่ะ
พี่โยกเยกเชิญยิ้มแม่ฮันนี่พัดศร
แล้วก็คุณแอนอังคณาทิมดีพี่บุ๋มตรีรัก
รวมไปถึงพี่กิฟต์ทีสเกิร์ตด้วยค่ะ
โดยอาจุ๋มภรรยานะซึ่งยังอยู่ในอาการโศกเศร้าเป็นอย่างมาก

บอกว่าตอนนี้ยังทำใจไม่ได้
แม้แต่นาทีเดียวที่ต้องสูญเสียสามีที่รักไปค่ะ
แต่อีกใจหนึ่งก็พยายามคิดในแง่ดี
ว่าอย่างน้อยก็มีเพื่อนพ้องที่รักอาถนอม
ได้เห็นในวันที่จากกันไปวันนี้ค่ะ
หลังจากเสร็จพิธีสวดอภิษฐรรมนะคะ
เพื่อนสนิทของอาถนอมรวมไปถึงปากิ๊กแล้วก็พี่นีโน่
ก็มีการสลับกันออกมาเล่าถึงความรัก
ความผูกพันที่มีต่ออาถนอมค่ะ
ซึ่งพี่นีโน่เองเรียกอาถนอมว่าหนานยา
คือชื่อจริงของอาถนอมชื่อว่าวิทยา
แล้วคำว่าหนานเนี่ยหมายถึงคนที่บวชเรียนมานานแล้ว
เทียบกับภาษากลางก็คือทิศอะนะ
เขาสนิทกันมากก็เลยมีชื่อเรียกกันแบบสองคนแบบนี้
เรียกกันมาตั้งแต่สมัยเป็นนักร้องค่ายคีตาด้วยกันค่ะ

หอกล้อคอยแซวกันนะคะแล้วก็เป็นพี่นีโน่นี่แหละค่ะ
ที่แนะนำให้อาถนอมลองมาเล่นละครดูไหม
ได้กลายมาเป็นนักแสดงจนถึงทุกวันนี้นั่นเองค่ะ
ในขณะที่ตลกชื่อดังอย่างนาย่งเชิญยิ้ม

ก็เคยได้ร่วมเล่นละครกับอาถนอมมาหลายเรื่องนะคะ
เปิดใจว่าทราบในเรื่องของอาการป่วยของอาถนอมมาสักพักแล้วค่ะ
แต่ไม่เคยถามถึงเรื่องนี้
คุณอาเป็นคนเก่งแล้วก็น่ารักมาก

แต่ก็ยังคงสร้างรอยยิ้มให้กับทุกคนได้เสมอค่ะ พวกเราจะเล็ก

อีกทีก็คือ แกไปสบายแล้ว อาถนอมก็ไปสบายแล้วนะคะที่เหลือก็เป็นกำลังใจกับครอบครัวแล้วก็ภรรยาของอาถนอมค่ะ
ค่ะ และเมื่อคืนนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะนักแสดงอีกหนึ่งท่านค่ะ
ก็ถึงกับปล่อยโฮกอดอาจุ๋มภรรยาของอาถนอม

ค่ะนางเอกช่องเจ็ดที่รักแล้วก็ผูกพันกับคุณอาถนอม
นับถือคุณอาเหมือนเป็นพ่อทั้งในจอแล้วก็นอกจอ

แอนน่าเล่าให้ฟังนะคะบอกว่าตัวเธอเองเนี่ยนะ
พ่อจริงนี่นะพ่อแท้เสียตั้งแต่ลืมตาดูโลก
พอได้มาเล่นละครเรื่องแรกสาวน้อยร้อยไมค์
เล่นเป็นลูกของอาถนอมเนี่ยคุณผู้ชมเขาเล่นเป็นพ่อลูกกัน
แล้วด้วยความน่ารักของคุณอาค่ะตลอดเวลาที่อยู่กองถ่าย
น้องบอกว่าคุณอาคอยสอนแอนน่าตลอดเลย
จนเกิดเป็นความรักความผูกพันรักเหมือนพ่อ
น่าบอกว่าก้มกราบขอให้คุณอาถนอมรับเธอไว้เป็นลูก
เพราะว่าชีวิตจริงนี่นะเห็นบอกว่าคุณอาเองก็ไม่ได้มีลูก
ส่วนน้องแอนน่าก็คุณพ่อจากไปตั้งแต่เด็กค่ะ
ก่อนคุณอาจะเสียกลับมารักษาตัวที่บ้าน
น่าบอกว่าไปเยี่ยมให้กำลังใจคุณอาตลอดเลย
และแอนน่าเล่าให้ฟังด้วยว่าตอนนั้นนะฮะอาถนอมเนี่ยลูบหัว
แล้วก็บอกว่าจะรับแอนน่าเป็นลูกจริง
แต่ไม่ทันที่ลูกคนนี้จะได้ดูแลพ่อ

ไปดูดีกว่าว่าน้องแอนน่ากลั้นน้ำตาไว้ยังไงค่ะ

มันสูญเสียจริง ใช่ค่ะ

เล่นกับพ่อเยอะมากแต่หนูยังไม่ได้ลง

ก็บอกพ่อว่าหนูขอเป็นลูกสาวพ่อนะคะ
หนูก็แบบหนูก็รักพ่อเหมือนพ่อรักแม่ด้วย
อย่างที่บอกไปคุณผู้ชมว่าอาถนอมเป็นคนน่ารัก
ใครอยู่ใกล้เนี่ยก็แกจะมีแต่ความรักแล้วก็ความเมตตา
น้องแอนน่าก็คือรักอาถนอมมากจริง
อย่างที่บอกไปก้มกราบขอให้อาเป็นพ่อ